ได้รับความกระจ่างจนทำให้มีการตั้งข้อสังเกตจากหลายฝ่าย ว่าอาจจะมีการช่วยเหลือนางสาวปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐไม่ให้ถูกดำเนินคดี หรือถูกดำเนินคดีด้วยโทษสถานเบา เพื่อไม่ให้เป็นการลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาล
แล้วผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยอยากเห็นการปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมาเสียที นะครับไม่อยากเห็นสองมาตรฐาน แล้วก็อยากเห็นคนที่ทำผิดเนี่ยได้รับโทษโดยเร็วเหมือนกับชาวบ้านที่ได้รับโทษโดยเร็ว
อธิบดีเป็นคนพูดเอง ยืนยันต่อสื่อมวลชน ว่าที่ดินแปลงนี้บุกรุกสี่หกไร่ ไม่ว่าจะบุกรุกสี่หกไร่หรือบุกรุกไร่เดียวหรือตารางวาเดียว คุณปรินาก็ผิดแล้ว
ตอนนี้เขาพยายามที่จะบอกว่าพ่อเป็นคนซื้อ ลูก ไปแจ้งปปชอันเป็นเท็จหรือเปล่า แล้วก็พยายามที่จะดูเรื่องอายุความเขาจะสู้เรื่องอายุความกันเทคนิคง่ายๆ ช่องออกของคนที่เป็นกุนซือก็จะวางแผนแบบนี้
หลังจากเจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์ตรวจวัดพื้นที่โดยรอบเขาสนที่เป็นพื้นที่ของเขาสนฟาร์มครับคำยืนยันก็ออกมาแล้วครับว่าพื้นที่ทั้งหมดประมาณหกร้อยเก้าสิบเอ็ดไร่ของนางสาวปารีณาอาจจะเป็นพื้นที่ของหลวงอย่างแน่นอนครับแต่ยังไม่ขอระบุครับว่าจะเป็นพื้นที่ของป่าสงวนประมาณกี่ไร่และเป็นพื้นที่ของสป

ใช้คำว่าส่วนใหญ่ที่เรายังตรวจความละเอียดกันระหว่างกรมป่าไม้กับสอบประกอบ
เพราะว่าถ้าเราตอบไปตอนนี้เดี๋ยวก็จะไม่ตรงไม่อะไรอีก
จะไฟ่เฟกันอีกเพราะว่าข่าวเนี่ยออกไปเยอะมันก็จะไฟ่เฟกันไป
แล้วเดี๋ยวเราจะสรุปอีกทีเลยครับว่ามันเป็นยังไงเท่าไหร่ยังไงเนี่ย

เราจะเก็บไว้เฉยไปทำเฉยไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราสรุปให้ให้เสร็จเลย
ในวันนี้สอบประกอบยังได้นำแผนที่ที่มีความชัดเจนและละเอียดที่สุด
คือ หนึ่งต่อห้าหมื่น มาให้ดูเพื่อยืนยันว่ามีพื้นที่ล้ำออกไปนอกเขตสปก.
ซึ่งพื้นที่โรงเรือนเลี้ยงไก่อยู่ทับและเลยเส้นแนวออกมา
แต่แผนที่มาตราส่วนดังกล่าวไม่ถูกนำมาใช้
เนื่องจากแต่ละกระทรวงมีกฎท้ายกระทรวงให้ใช้มาตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งแส
และ หนึ่งต่อสี่แสนเท่านั้น
ซึ่งในเรื่องนี้เป็นสาเหตุทำให้เรื่องที่ดินของนางสาวปารินา
ต้องยืดเยื้อออกไปเพราะสปกรและกรมป่าไม้
ใช้แผนที่คนละมาตราส่วนกันต้องเริ่มรังวัดใหม่
ขณะที่ความเคลื่อนไหวที่บริเวณหน้าเขาสนฟาร์ม
วันนี้มีปริมาณรถที่ขนขี้ไก่ออกไปขายเข้าออกน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด
อดคล้องกับปริมาณกระสอบขี้ไก่ที่ลดน้อยลงไปอย่างถนัดตา
เป็นผลมาจากเมื่อวานนี้มีชาวบ้านมาต่อคิวซื้อขี้ไก่ออกไปขายเป็นจำนวนมาก
หลังนางสาวปารินาลดราคาขายเหลือเพียงกระสอบละสิบบาท
ชาวบ้านรายนี้ขับรถมาจากอำเภอสวนพึ่งตั้งใจจะมาซื้อขี้ไก่
เนื่องจากทราบจากหลานชายว่าขี้ไก่ลดราคา
แต่เมื่อเข้ามาปรากฏว่าไม่มีคนงานขายอยู่
ในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ปปชจากส่วนกลาง
จะเดินทางเข้าตรวจพื้นที่บริเวณเขาสนฟาร์ม
เพื่อตรวจสอบว่าเป็นไปตามที่นางสาวปรินาแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินไว้หรือไม่
สุทธิเกียรติเกษมฮิรัญโยดมถ่ายภาพ
ครินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน